แล้วบ้านที่มีเด็กเล็ก บ้านที่มีเด็กเล็ก ถ้าของเล็กๆติดคอลูกอะ ได้ฝึกซ้อมวิธีไว้ยังได้ดูไว้ยัง ดูบ้านนี้นะ อืม

เหตุเกิดขึ้นที่ร้านตัดผมมาแล้วแม่แม่พ่อ
อะไรติดคอลูกนี่แหละครับพ่อกำลังตัดผมให้
ลูกค้าอยู่นี่แหละครับน้องสองขวบเองคุณผู้ชมพ่อออกไปทำยังไง

โอ้โหนายพินิษพลแสนจันทร์

ตั้งแต่ออกไปพ่อไม่ได้แตกตื่นนะ
แล้วพอเขย่าลูกเหรียญบาทหล่นมาเสร็จแล้วพ่อกลับมา

กลับมาตัดผมให้ลูกค้าต่อ เนี่ยอุ้มลูกอะ
เธอเอาลูกขึ้นไปเสร็จแล้วนะครับชิลมาก
แต่แสดงว่าคุณพ่อนี่สามารถแบบมีความรู้ในการประถมพยาบาล
นี่แหละครับน้องสองขวบนะครับกลืนเหรียญบาทเข้าไป
ก็จับลูกนะฮะห้อยหัวลงกับพื้นแล้วใช้มือนะครับ
ตีที่หลังประมาณ สามสี่ ครั้งจนเหรียญหลุดกระเด็นออกมา
ยอมรับพี่เมื่อกี้พี่ช็อกแล้วเหรอพี่ตกใจแล้ว

ช็อกและตกใจเพราะว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้
แต่พอมีสติครับเคยเห็นข่าวแล้วดูคลิปการช่วยเหลือเด็กที่เหรียญติดคอ
จึงได้ความรู้มาช่วยลูกสาวไว้ได้อย่างทันท่วงที
ก็ฝากเตือนผู้ปกครองหรือบ้านที่มีเด็กเล็กนะครับ
ต้องดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดคนเก็บเหรียญให้พ้นมือเด็ก
ขวบก่อนถึงสา มขวบเนี่ย แย่ยัด นะครับแย่คือเอานิ้วไปแย่ตรงไหนมีรูพัดลมอย่างนี้หรือว่าตรงกลอนประตูหรืออะไรอย่างเงี้ยนี่คือ แย่ ใช่ อืม อืมค่ะ
ยัดคืออะไรยัดคือมีอะไรเล็กยัดรูจมูกยัดรูหูนะครับ
หรือว่าเอาเข้าปากนี่แหละครับคุณผู้ชมวัยแห่ยัดนะสองขวบสามขวบเนี่ยนะ
เรื่องของการแบบแย่ยัดเอาอะไรเข้าปากแล้วเนี่ย
ต้องระวังด้วยนะยิ่งบ้านอยู่ใกล้ถนน
โอ ใช่ เออถ้าวิ่งเตลิดพุบออกไปเนี่ย โอ้ ย